ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยา
แต่เป็นยารักษาผู้ป่วยจิตเวท
เอาไว้รักษาการแก้ชักแก้ตื่นตนกต่างนะฮะ

ลูกค้าคนนั้นน่ะกลายเป็นว่าต้องการแย่งยาของเขาไป
นะฮะเขาก็พยายามวิ่งหนีมีทั้งโอ้โหโดนแทงมีทั้งโดนยิง
เป็นเหตุการณ์ประทึกคนในนั้นก็ตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ไปติดตามเหตุการณ์นี้จากรายงานครับ
ภาพจากพลเมืองดีสามารถบันทึกเหตุการณ์ช่วงชุนละมุน
และซองยาโคนาซิแพม
จนมีผู้บาดเจ็บถูกแทงและถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บ
วันนี้ตำรวจภูทรปากเกร็ดสามารถคุมตัวสามผู้ก่อเหตุไว้ได้
พร้อมยึดอาวุธปืนได้หนึ่งกระบอก
รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่ทำไปเพราะป้องกันตัว
เนื่องจากถูกนายกิติพัฒน์ใช้มีดแทงก่อน
แต่รับสารภาพว่าเกิดจากการพยายามชิงยาโคนาซิแพม
ที่ในไอซ์หนึ่งในผู้ก่อเหตุชักชวนไป
เพื่อไปบิดยายคนนั้น
แต่มันให้มันบอกว่ามันกลัวโดนกระทืบเฉยให้ผมไปเป็นเพื่อน

แล้วทีนี้มันไปเอายาเขามาใช่ไหมครับ
แล้วมันก็ขับรถเอามาให้พวกผมตรงฝั่งตรงข้าม
แล้วมันก็ขับไล่ไล่ถีบไล่อะไรพวกผมมา
จนถึงจุดเกิดเหตุที่อะไรแยกเดาใจอะไร
ถีบพวกผมรถล้มเสร็จปุ๊บมันก็ควักมีดแทงพวกผมเลย
ตำรวจภูทรปากเกร็ดคุมตัวทั้งสามคน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งหมดพยายามชี้แจงและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
วันเกิดเหตุ พร้อมบอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัวและไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงถูกผู้บาดเจ็บ
ว่าพวกผมตกใจแล้วพี่เพราะว่าพวกผมไม่มีอาวุธอะไรเลย
แต่ผมไม่มีเจตนาที่จะยิงเขาอยู่แล้ว ครับ ครับ
พอเขามาแทงผม คือว่ามาถึงพอถีบรถคว่ำปุ๊บเขามา ไล่แทงผมก่อนเลย
คือว่าผมเนี่ยโดนก่อนเลยเสร็จแล้วน้องผมเข้ามาช่วย

แล้วครับผม เรื่องยาแม่แม่เราบอกว่าเราเราบอกบอกกับแม่ว่าเรามาเอาพระใช่ไหมที่แรกเรา
ผมผมมาดูเรื่องพระกันครับใช่ครับผมมา

ทำไมทำไมทีแรกเราถึงบอกว่าไม่ไม่รู้จักกับ
อ๋อไม่ให้ข่าวครับผมไม่ให้ข่าวครับ
ด้านแม่ของนายวัชรธรหรือฟ้อง

เปิดใจกับคุณคารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าตัวเองไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น

เพราะลูกชายบอกแค่ว่ามีเรื่องทะเลาะกัน

วันนี้หลังลูกชายติดต่อเข้ามอบตัว

ซึ่งถ้าลูกชายไม่เกี่ยวข้องหัวอกคนเป็นแม่

เพื่อให้เกิดความกระจ่างขึ้น

ถ้าความกังวลมันก็ต้องกังวลอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะมันจะด้วยเหตุการณ์อะไร

แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันก็ต้อง

มันก็มันมาตรฐานอยู่แล้วอะค่ะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนให้การรับสารภาพ
แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า

ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องครอบครองอาวุธปืน

และพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ทั้งนี้จากการสอบปากคำนายกิติพัฒน์ผู้รับบาดเจ็บ
รับสารภาพว่าได้นำยามาขายต่อจริง
เนื่องจากมีใบพกผ่านในการซื้อและครอบครองยาโคนาซิแพม
เพราะเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลธัญรักษ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เดี๋ยวคงต้องขยายผลกันต่อด้วย
ว่าการซื้อขายยาแบบนี้เนี่ยเขาซื้อขายไปเอาไปทำแล้วไปใช้ยาผิดประเภทหรือเปล่านะฮะ
ไม่แน่ใจว่าอันนี้สามารถสั่งได้ทั่วไปไหม